เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเพิ่งออกกันไปนะคะคุณ
บางคนเจ็บตัวบางคนก็ดวงเฮงกันไป
อย่างคุณตั๊ก อันนี้เจ็บตัว นี้รู้อยู่ นะคะเออนะคะเออคุณตั๊กบงกฎค่ะคุณนะ อันนี้เจ็บใจ
ภรรยาคนสวยค่ะของเสกบุญชัยนั่นเองถูกไปเลยค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัว
เดี๋ยวเรามาคำนวณกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเธอนั้นจะได้เงินไปเท่าไหร่ค่ะคุณ
งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมเมื่อวานนี้อย่างที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งถูกเป็นครั้งแรกค่ะแถมยังเป็นจำนวนถึงสามสิบใบ
ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขแล้วก็มีการเสี่ยงโชคนะคะคุณ
ลองคำนวณเล่นดูสิคะว่าเลขท้ายสองตัวรางวัลเท่าไหร่ถูกสามสิบใบ
มันเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ
ตกเลขเหมือนดิฉันค่ะคุณไม่ต้องเสียเวลาคิดนานนะคะ
เพราะในอินสตาแกรมของสาวตั๊กเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่
พร้อมบอกข่าวดีนะคะว่าเธอนั้นถูกรางวัลเลขท้าย
เลขท้ายสองตัวสามหกจำนวนสามสิบใบเป็นเงินหกหมื่นบาท

ทำไมมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วและผ่านไปแล้ว

พูดแล้วมันช้ำเนาะเออก็มีแฟนเข้ามาแสดงความยินดีนะคะ
สาวตั๊กก็ตามระเบียบค่ะคุณนะคะ
ได้ไป หกหมื่น บาทเนาะ
เขาบอกว่ารวยแล้วก็รวยเข้าไปอีก
เพราะว่าเป็นผลบุญคุณตั๊กเขาชอบทำบุญเยอะนะคะ
บุญต่อบุญช่างแต่งหน้าถึงกับลางานไปเลย

ให้ซื้อลอตเตอรี่เอาแบบถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
บาทเท่านั้นทั่วราคาทั่วประเทศเลยนะคะ